บาทค่ะมีท่านใดให้มากกว่านี้ไหมคะ มีท่านใดให้มากกว่านี้ยก
อย่าไม่ได้ กองทุนเรามีกำลังใจขึ้น
ว่าเราจะจัดงานทุกอาทิตย์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต้องขอขอบคุณและต้องขอโทษขอ วันแรกที่เราเปิด
ได้ครับ อาหารก็เรียกว่า เอ่อเกือบจะเต็มโต๊ะแล้วนะคะท่านใด วิดีโอปั๊บ
ขอรอรอขนมเสน่ห์จันทร์บางคนจะไม่รู้จักเลยขนม
เสน่ห์จันทร์นะคะ ลองดูว่าขนมเสน่ห์จันทร์นั้นมีเสน่ห์ยังไง
แล้วแล้วบางคนไม่เคยเห็นแม้แต่ต้นลำดวนรวมถึงดอกลำดวนด้วย

อันนั้นไม่ได้ขายของเดี๋ยวผมมาเสิร์ฟให้แต่ละโต๊ะ นี่ขนมขายอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยเหรอ ไม่ไม่เป็นไรกินซื้อไปทานกัน ฝากตัวด้วยครับคุณพ่อ
อยากได้ยินเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ